ส่วนเรื่องนี้ครับที่สมุทรสาครครับ
สาวโรงงานถูกฆ่าปาดคอในห้องพัก
แล้วตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนฆ่าเธอนะครับ
เพื่อนร่วมงานเองต่างก็ช็อกที่อาคารห้องพักจุดนี้แหละครับ

ผู้ตายก็นั่งคุยกันกับเพื่อนข้างห้องปกติ
แต่จู่อ้าวทำไมวันนี้ไม่ไปทำงานล่ะ
ไลน์ไปก็ไม่อ่านเคาะห้องก็ไม่ตอบ

แล้วก็แจ้งตำรวจสภกระทุ่มแบนมาตรวจสอบ
เปิดประตูห้องเข้าไปครับในพื้นที่ห้องพักแห่งนี้
อยู่ในอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
ที่ชั้นสองพบร่างของนางสาวสุพรรณีอายุสามสิบสามปี
เธอเป็นสาวโรงงานพื้นเพเป็นคนอุบลราชธานีค่ะ
แต่ว่ามาทำงานที่สมุทรสาครนะครับ
ตายอยู่บนที่นอนเป็นฟูกอยู่ตรงนั้นนะครับ
สภาพศพสวมเสื้อคอกลมสีน้ำเงินแขนสั้น
นุ่งกางเกงขาสั้นลายสก๊อตนะครับ
คล้ายกับใส่ชุดนอน แล้วมีบาดแผลถูกปาดเข้าที่ลำคอทั้งซ้ายและขวา ค่ะ
รวมสองแผลแผลลึกเกือบถึงหลอดลมเลยครับ
นอกจากนี้มีบาดแผลบริเวณใบหน้าด้านซ้าย
บริเวณใบหูด้านซ้ายถูกของมีคมบาดเกือบขาดนะครับ
อันนี้คือข้อมูลที่ตรวจสอบเจอจากร่างของผู้ตาย
ทีนี้ในห้องเนี่ยครับไปเจอมีดอิโต้ตกอยู่หนึ่งเล่ม
แต่พอตรวจสอบรายละเอียดอื่นในห้องแล้ว
ไม่ได้เห็นว่ามีร่องรอยการทะเลาะวิวาท
หรือมีร่องรอยการรื้อค้นทรัพย์สินอื่น
ก็คาดว่าตายมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมง
ก่อนที่จะมีคนมาเจอศพนะฮะ
เหล่านี้คือหลักฐานต่างที่เจอภายในห้อง

เราได้คุยกับเพื่อนข้างห้องครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าผู้ตายเนี่ย
จะมาทำงานที่โรงงานพลาสติกแห่งหนึ่ง
อยู่ที่กระทุ่มแบนได้เดือนเดียวเองครับ
แต่เธอเนี่ยพักอยู่ที่หอพักห้องนี้นานเป็นสิบปีแล้ว
คงจะเพิ่งย้ายเปลี่ยนที่ทำงานมา

คบหากันมาได้ประมาณปีเสร็จ
อย่างที่บอกว่าเหตุการณ์ทุกอย่างดูปกติมาก
ไม่มีใครคิดครับว่าสุดท้ายจะมาเจอว่ากลายเป็นศพ

ก็นั่งคุยนั่งเมาส์กันตามภาษาคนรู้จักกันเพราะอยู่นี่มา
ปีแล้วนะฮะ นั่งคุยกันได้ไม่นานสักพักหนึ่งอ้าวแฟนผู้
ตายมาร่วมวงกงกันด้วยกินเหล้าจนหมดไปหนึ่งกลมครับเหล้าหมดไป
กลมแล้วแฟนผู้ตายเขาเดินกลับไปที่ห้องพักก่อนอยู่ชั้น
ไง จากนั้นไม่นานเดินออกมาครับแล้วมาตามให้ผู้ตายเนี่ย
กลับเข้าห้อง ถามว่าเขามีการตะคอกไหมขึ้นเสียงไหมดุไหม
ไม่มีเลยครับเพื่อนข้างห้องบอกว่าเขาเรียกกันตามปกติก็มา
ตามว่าเออเธอกลับห้องได้แล้วล่ะดึกแล้ว เวลาผ่านไปจากตอน
ทุ่มที่นั่งกินเหล้าด้วยกันห้าทุ่มครับเพื่อนข้างห้องที่อยู่
ติดกันนะครับบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนมีของตกหนึ่งครั้ง แค่
ครั้งเดียวเลยครับคุณผู้ชม เหมือนของตก แล้วก็เงียบไปเลย
พอวันรุ่งขึ้นเพื่อนข้างห้องก็ออกไปทำงานทุกอย่างดู
ปกติมากลงมาจากชั้นสองอ่ามอเตอร์ไซค์ของผู้ตายไม่อยู่แล้วก็
เข้าใจว่าคงจะขี่รถไปทำงานแล้วเรียบร้อย พอไปถึงที่
ทำงานทุกคนถามหามีใครเห็นสุพรรณีไหมคือผู้ตายไม่มี
ใครเห็นเลยครับ ไลน์ไปถามอยู่ไหนแล้วมา ทำงานหรือเปล่า ค่ะ อืม
เธอไม่อ่านไลน์เธอไม่ตอบข้อความ เริ่มแปลกๆตอน แปลกแล้ว
เช้าจนถึงเที่ยงไม่เจอหน้าไลน์ไปไม่ตอบทำยังไงดีพอพัก
เที่ยงปั๊บเพื่อนประมาณ สามถึงสี่ คนพากันมาที่ห้องพักห้องนี้ มา ค่ะ
เคาะเรียกอยู่ในห้องหรือเปล่าสุพรรณีเปิดหน่อยเปิดหน่อย
เงียบครับ ไม่มีเสียงตอบรับใดๆ ก็เลยตัดสินใจว่าถ้าอย่าง
งั้นขออนุญาตด้วยความเป็นห่วง มอเตอร์ไซค์ของผู้ตาย ค่ะ
ไม่อยู่แต่ไลน์ไปไม่ตอบเคาะห้องก็ไม่ตอบของงัดประตูเข้า
ไปเปิดประตูเข้าไปเจอศพของผู้ตายอยู่บนที่นอนครับ
ในขณะที่เพื่อนของผู้ตายหลายคนนั้นเชื่อว่าน่าจะเป็นฝี
มือของแฟนนุ่มผู้ตายนะครับเพราะว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ย
หายตัวไปพร้อมกับมอเตอร์ไซค์ ก็ยังไม่รู้ว่ารถอยู่ไหนด้วย
ตอนนี้ แล้วก็ยังไม่มีใครติดต่อได้ ซึ่งแฟนของผู้ตายเนี่ย อืม
มีข้อมูลบอกว่าไม่มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่ง บางครั้งสมัครเข้า
ทำงานได้ไม่นานก็ลาออก ล่าสุดเพิ่งจะทำงานที่โรงงาน
ได้แป๊บเดียวออกอีกแล้ว แล้วก่อนหน้านี้ ผู้ตายเคยมาปรับทุกข์ให้
ฟังบอกว่าเนี่ยแฟนฉันเขาติดพนันเล่นพนันออนไลน์แล้วเงินไม่
ค่อยพอใช้เขาก็มาหยิบยืมฉันอยู่เรื่อยๆก็คือเหมือนกับว่า
ฝ่ายหญิงเองเนี่ยอาจจะต้องออกไปทำงานหาเงินนอกจากใช้เลี้ยง
ดูตัวเองแล้วแฟนหนุ่มเองก็จะมาหยิบยืมด้วยนะครับตำรวจสภกระทุ่ม
แบนตอนนี้มุ่งเป้าไปที่ปมปัญหาส่วนตัวสันนิษฐานว่าฆาตกรอาจจะเป็น
คนใกล้ตัวเพราะอะไรถ้าย้อนกลับไปจำได้ตอนแรกที่ผมเล่าก็คือ
จุดที่ไปเจอศพเนี่ย ไม่มีร่องรอยการรื้อค้นทรัพย์สิน ไม่มีร่อง ค่ะ อื
รอยการทำร้ายใดๆเกิดขึ้นเลยสภาพห้องนี่คือปกติมากก็แค่ว่า

ตายอยู่บนฟูก แต่ใครทำให้ตายและใช้วิธีการอย่างไรนั้นอันนี้ ค่ะ
ตำรวจจะต้องตรวจสอบขยายผลครับเลยตั้งปมเอาไว้ก่อนว่าเป็นไปได้
หรือไม่ว่าอาจจะเป็นคนใกล้ตัวตอนนี้ชุดสืบลงพื้นที่ขยายผลแล้วครับ
ตรวจสอบพยานหลักฐานรายนิ้วมือภาพวงจรปิดรวมไปถึง
มอเตอร์ไซคันที่หายไปนั่นแหละเพราะถ้าหากว่ารู้ข้อมูลอยู่
แล้ว รุ่นสียี่ห้อทะเบียน ไล่เช็คคงไม่ยากตำรวจกำลังเร่งตาม
ตัวเพื่อคลี่คลายคดีทันทีที่มีความคืบหน้าจะรายงานให้